เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์ไซคันนั้น

แล้วเดี๋ยวเดากันว่ามันเกิดอะไร
ทำไมจู่เขาขี่มาอยู่ข้างถนนนะ

โอ้โหคือลูกศรที่ชี้น่ะ

คันข้างหน้าวินคือล้มอยู่แบบนี้
ชนเหรอชนทางเท้าเหรอ?
ก็นี่ไงหลายคนถามว่ามันเกิดอะไร
เอ๊ะเขาเป็นลมเหรอเขาวูบเหรอ

แล้วกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพได้บนถนนแบบนี้เนี่ยนะคะ

เกิดขึ้นตอนเที่ยงเมื่อวานค่ะ

เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางปะกง

นายบากือรีมาดือเระอายุสามสิบปี

ข้างร่องระบายน้ำของถนนแล้วร่อง

ประมาณสักสามสิบเซนค่ะ

ไปเจอมอเตอร์ไซค์โอ้โหนี่ตอนที่ไปเจอ

เพราะว่าตรงหน้าน่ะ ไม่ไหวแล้วอะคุณผู้ชม

คนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรถอะ
เซเซไปทางด้านซ้าย
แล้วตกลงไปในร่องน้ำข้างถนนนั่นแหละ

พลิกคว่ำทำให้คนขี่เองอะ

เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่ง

คือรู้ว่าคนเจ็บน่ะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์

อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วยหรือเปล่า
ก็เลยทำให้วูบพอเป็นลม
หรืออาจจะเกิดจากการขับขี่ตกร่องอย่างเดียว

หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ